จุดต้นต่อของการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ที่เขาบอกว่าจุดกำเนิดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
จะได้รู้กันว่าเออตกลงแล้วเนี่ย

อยากทราบเลยเห็นบอกว่าไปเข้าถ้ำมาด้วย
ใช่แล้วครับก่อนจะพูดคุยกันแล้วก็ข่าวสารอื่น

กำเนิดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ที่บางคนก็เรียกว่าไวรัสอูฮัน
โคโรนาสองพันสิบเก้าเนี่ยนะฮะเพราะว่าเกิดขึ้นปลายปีที่แล้ว
มาจากไหนยังไงไปติดตามพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้ามา
เพื่อจะดูจุดเริ่มต้นจุดต้นกำเนิดนะครับ
ของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ
ความเชื่อที่บอกว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้
น่าจะมีจุดเริ่มต้นมาจากค้างข่าวนี่นะฮะ ค้างข่าวเต็มถ้ำเลยครับ เนี่ยฮะ นี่ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับมีข้อสันนิษฐานที่ถูกพูดถึงมากที่สุด
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้ไม่น่าจะมาจากค้างคาวโดยตรงนะครับ
เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ไปพบรหัสพันธุกรรมของสัตว์ชนิดอื่น
อยู่ในไวรัสโคโรนาสายพันธุ์นี้ด้วยโอ้โหนี่ฮะ เนี่ยครับงูเนี่ยครับ
งูนี่แหละครับที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามีรหัสพันธุกรรมที่พบอยู่ในไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับ
ซึ่งตามข้อสันนิษฐานนี้เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ข้อสันนิษฐานที่มีจุดเริ่มต้นของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จากค้างข่าวไปที่งูแล้วมาที่คน
ก็สืบเนื่องมาจากงูนั้นไปกินค้างคาวเป็นอาหาร
สมมุติฐานที่เป็นไปได้ก็คือมีงูที่อาศัยอยู่ในป่าไปลากค้างข่าวกินเป็นอาหาร
โดยที่ค้างคาวมีเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อยู่แล้ว
ทำให้เมื่องูกินค้างคาวงูก็ได้รับเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่มาจากค้างคาวด้วย
หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับก็น่าจะมีมนุษย์เข้าไปล่าสัตว์ป่า
แล้วก็พบงูที่มีเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
แล้วคนก็ไปล่างูมาเป็นอาหารจานเปิบพิสดารแน่นอนว่าต้องมีจุดวางขายครับจุดศูนย์กลางการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นั้น ถูกระบุว่าอยู่ที่
ตลาดในเมืองอู่ฮั่นของจีน เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ตลาดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นตลาดอาหารทะเลในเมืองอู่ฮั่นของจีนนะครับ
ชื่ออาจจะฟังว่าเป็นตลาดอาหารทะเลแต่ความจริงแล้วขายหลายอย่างครับ
เนื้อสัตว์ป่าก็มีทั้งเนื้อสัตว์ป่าที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็ผิดกฎหมายรวมทั้งเนื้องู เนื้องูตัวนี้ครับทุกผู้ชมครับ
งูที่ไปกินค้างคาวที่มีเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่งูตัวนี้ก็ได้รับเชื้อมา
แล้วพ่อค้าคนนี้เห็นไหมฮะ กำลังแร่กำลังชำแหละเนื้องูอยู่ครับ
นี่สับเป็นท่อนเลยนะฮะทั้งเลือดงูเนื้องูหนังงู
เท่ากับว่าพ่อค้าคนนี้เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
หลังจากนั้นเขาขายต่อครับก็คือลูกค้าสองคนนี้นะครับ
มีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะในแต่ละวันนะฮะ
มาซื้อเนื้องูไปทำอาหารทานทั้งปรุงสุกหรือว่าไม่ได้ปรุงสุก
เสี่ยงต่อการติดเชื้อทั้งนั้นในหนึ่งคนนั้นสามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อต่อไปได้อีก
คนตามที่นักวิจัยบอก แล้วจากจุดศูนย์กลางนะครับ
หนึ่งคนไปสองถึงสามคน ไปเป็นสิบไปเป็นร้อย ไปเป็นพัน แล้วไปเป็นหมื่นทั่วโลกนะฮะ
จากพื้นที่จุดศูนย์กลางที่เมืองอูฮั่นของจีน ไปยังประเทศจีน
แล้วไปอีกหลายประเทศทั่วโลกในขณะนี้ ความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คืออัตราการแพร่ระบาดของไวรัสชนิดนี้รวดเร็วมากครับ
แค่ในช่วงหนึ่งเดือนหลังพบผู้ติดเชื้อรายแรกการแพร่กระจายก็ครอบคลุมจนพบผู้ป่วยทั่วประเทศจีน
และอีกหลายประเทศทั่วโลก และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องอย่าลืมกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อเรามีอาการไม่สบายนะครับจะไอจามปกติหรือว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
เราต้องสวมหน้ากากอนามัยเอาไว้ตลอดเวลาด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นนะครับ
ก็อย่าลืมปฏิบัติตามที่คุณภาคภูมิแนะนำด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณคุณภาคภูมิค่ะ
ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะคะ อุตส่าห์บินไปไกลถึงอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยประเทศจีน เข้าถ้ำไปตลาดอาหารทะเลไปพื้นที่เสี่ยง
ถามกันหน่อยว่าไปเจออะไรมาบ้างนะคะ คุณผู้ชมทีนี้มาอัปเดตเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสอู่ฮั่นหรือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า กันหน่อยนะคะ
ตัวเลขปรากฏหน้าจอค่ะคือถ้าเกิดว่าดูตัวเลขเนี่ยจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดมาหยุดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบห้า ราย มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกคือ ห้าร้อยหกสิบห้า ศพ
มาดูตัวเลขทั่วโลกกันหน่อยค่ะในพื้นที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
สำหรับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อไวรัสอู่ฮั่นจีนยังครองแชมป์นะคะ
เนื่องจากว่าเป็นจุดศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโรคอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ ราย
มีผู้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ห้าร้อยหกสิบสาม ราย อันดับที่สองก็เป็นญี่ปุ่น
รองลงมาก็เป็นฮ่องกงแล้วก็ไทยค่ะอยู่อันดับสี่นะคะ
ตอนนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อ ยี่สิบห้า รายกลับบ้านได้แล้วนะคะ
รักษาหายแล้ว เก้า ราย และยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีก สิบหก ราย
ถ้าเกิดว่าไปดูสถิติช่วง สามถึงห้า กุมภาพันธ์นะคะ
สำหรับประเทศไทยมีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์ต้องสอบสวนเฝ้าระวังสะสมทั้งหมด
นี่ค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบห้า รายนะคะ ตอนนี้สามารถกลับบ้านได้แล้ว สองร้อยกับสองราย
ยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลคือ สามร้อยเก้าสิบสาม รายนะคะ
นี่คือตัวเลขสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสอูฮัน
ที่มีผู้ป่วยติดเชื้อทั่วโลกล่าสุดอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้
เป็นไงคะนี่คือไปเอาเชื้อมาหรือยังไงคะ
ไม่ได้เอามาฮะแต่ว่ามันก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่จะป้องกันใช่ไหม
คนที่ติดเชื้อเราก็ใส่ไว้ก่อนจะได้ไม่แพร่เชื้อสู่คนอื่น
หรือว่าเราจะป้องกันตัวเองแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัย
วันนี้จะใส่หน้ากากอ่านข่าวไหมคะ?
ไม่เป็นไรไม่ต้องถึงขั้นนั้น
ก็เชื่อว่าสถานการณ์นี้ท่านคงติดตามดูกันอยู่นะครับ

ก็จะตรวจสอบสถานการณ์ให้ท่านตลอดเวลาด้วยนะครับ